ช่วงค่ำวันที่ สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมา

นักท่องเที่ยวนะคะรวมทั้งหลายคน

รวมทั้งสะพานแขวนกลางเขื่อน

นี่นะคะเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบเลยที่คุณผู้ชมเห็น
นี่เป็นสะพานแขวนกลางเขื่อนแม่กวงอุดมธารา
ยังคงมั่นคงแข็งแรงปกติดีเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่บอกไปตรวจสอบไปแล้วไม่มีรอยร้าวใดนะคะ
ขณะที่เจ้าหน้าที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่กวงอุดมธาราย
ยืนยันอีกว่าไปตรวจสอบโครงสร้างของเขื่อนเช่นเดียวกัน
สรุปแล้วตอนนี้ทั้งสะพานทั้งเขื่อนสภาพปลอดภัย
ไม่ได้รับผลกระทบใดและกรมชลประธานเองก็ยืนยันว่า

ให้สามารถรองรับแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวได้
นักท่องเที่ยวเขาบอกว่าช่วงนั้นที่มันเกิดเหตุเนี่ย
แรงสั่นไหวเนี่ยคือเขาสามารถรับรู้ได้เลยนะ

และหลังจากเกิดเหตุและหลังจากช่วงค่ำ
เขาก็ไปเที่ยวชมสะพานแขวนแห่งนี้

เขาบอกว่ามันก็มั่นคงแข็งแรงดี
และก็ยังคงได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยว
ที่พากันมาเช็คอินมาท่องเที่ยวอย่างสนุกสนาน